แม่ลูกอ่อนที่ถูกลืมผ้าก๊อสเอาไว้ในช่องคลอด
หลังจากไปคลอดที่โรงพยาบาลคุณผู้ชม
เธอมีอาการปวดมีอาการบวมนะครับ
เพราะดีนะยังไม่ถึงขั้นติดเชื้อ
ผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์ภาพนี้ฮะโพสต์ภาพนี้คือผ้าก๊อสนะครับก็
เลือดมีอะไรอยู่แหละนะครับ ระบุข้อความว่าเอาเรื่องอยู่ล่ะ โรงพยาบาลไม่เห็นจะรับผิดชอบอะไรเลย
ทำคลอดแต่ลืมเอาผ้าก๊อซออกจากช่องคลอด ถ้าไม่เจ็บเพิ่มขึ้นไม่เจ็บนานกว่าปกติ
คงไม่รู้เลยนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือเธอก็บอกว่าสิ่งที่เธอเอามาโพสต์เนี่ย
เธอกลัวติดเชื้อนะครับ คือไปตรวจภายในอีกทีก็พบแค่มดลูกอักเสบนะครับ
แล้วก็รับยาแล้วก็กลับบ้านเธอบอกว่าโรงพยาบาลไม่รับผิดชอบเลย
เราไปคุยกับแม่ลูกอ่อนท่านนี้เธออายุยี่สิบสี่ปีครับ
เล่าบอกว่ายี่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเธอไปคลอดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นคลอดธรรมชาตินะคุณผู้ชม พอออกจากโรงพยาบาลก็ปวดนะครับ
ช่องคลอดมาตลอดเลยตอนแรกคิดว่าปวดแผลที่เย็บหรือเปล่า
แต่พอนานมามันปวดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
จนไปพบว่ามีผ้าก๊อสค้างอยู่ครับ
เวลาปัสสาวะอะค่ะ มันแบบ
มันก็รู้สึกแบบบางทีก็นั่งไม่ถนัดอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นก้อนอยู่ข้างในอัดอยู่ข้างในเลย
วันนี้ทีมข่าวไปพบกับผู้เสียหายนะครับ

หลังจากเรื่องดังกล่าวเป็นข่าวแล้วก็

แล้วบอกว่าอยู่ระหว่างการยื่นเรื่อง
เพราะขอเงินเยียวยาให้กับลูกนะครับ

ยังได้นำเงินส่วนตัวที่รวบรวมมาจากเจ้าหน้าที่นะครับ
มามอบให้เ ป็นเงิน สามพัน บาท เขา ปวด ท้อง

คุณผู้ชม ต้องการที่จะ ฟังคำชี้แจงไหมฮะ
คือทำใจดีหน่อยก็แล้วกัน
แถลงการโรงพยาบาลโพธาราม
เรื่องข้อเรียกร้องกรณีลืมผ้าก๊อสหลังการคลอด

เนื้อหาของแถลงการคือ

คาดว่าไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรการที่ทำทุกครั้ง
คือการตรวจช่องคลอดก่อนออกจากห้องคลอด
จึงทำให้ลืมผ้าก๊อส
ไว้ในช่องคลอดของผู้ป่วยครับ
อย่างไรก็ตามโรงพยาบาลบอกว่า
จะเร่งดำเนินการขอรับเงินเยียวยา

จากการรับบริการสาธารณสุขนะครับ
ขณะเดียวกันก็จะมีทีมไกลเกลี่ยไปเยี่ยมที่บ้าน

มันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับใครเลยนะครับ